เช้านี้พิจิตรเย็นสบายนะฮะ

คุณมณเทพบอกว่าตรการพืชผลเช้านี้มีเมฆ
บางปกคลุมทั่วท้องฟ้า
และมีลมหนาวพัดตลอดเวลา

พื้นที่มีฝนโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับ
ตรวจสอบทั่วไทยกันหน่อยกับคุณคุปตนัน
พิสิทธิ์มหันในรู้ก่อนร้อนหนาว

สวัสดีทั้งสองท่านครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ

แล้วก็สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน
ในพื้นที่เมื่อช่วงเช้าเห็นนำเสนอข่าวนี้อยู่

พื้นดินข้างใต้เนี่ยเลยมีการระเหยน้ำออกไป

ช่วงนี้เนี่ยนะครับมีฝนตกลงมาทีนึงเยอะเนี่ยนะครับ
จึงทำให้ดินชั้นบนมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ
น้ำหนักเยอะแบบนี้จึงไปกดเอาส่วนที่ผลุก่อนด้านล่างเนี่ยพังทลายลงมา

ช่วงนี้ใครที่อยู่บริเวณที่มีสภาพอากาศที่ร้อนจัดก่อนหน้านี้
แล้วก็เจอแบบนี้อาจจะต้องระวังกันหน่อย

ในวันนี้ยังคงต้องเตือนเรื่องของสถานการณ์ฝน
โดยเฉพาะในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
เมื่อคืนนี้กรุงเทพก็เจอกันหลายจุดละทีเดียว

เมื่อคืนนี้มันมีลักษณะของการดูดเอาฝน
จากบริเวณทางตอนล่างขึ้นไปรวมกัน

ตอนนี้ฝนจากตอนบนจะค่อยถูกดันมาจากลมหนาวนะครับ
จุดไหนจะโดนเมื่อไหร่กี่โมงบ้าง
เดี๋ยวไปตรวจสอบกันนะครับกับระบบพยากรณากาศของเรา

แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกคลุมอยู่ณขณะนี้

มีการก่อตัวเป็นลักษณะของแนวกลุ่มฝน

ที่ภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ส่วนบริเวณทางตอนล่างครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนค่อนข้างโล่งเลยนะครับ
ฝนนั้นตกเล็กน้อยเท่านั้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอนามันตอนบน

หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับมีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวในหลายพื้นที่นะครับ
จึงทำให้เช้าวันนี้สิ่งที่ได้สัมผัสกันก็คืออากาศเย็นสบายนะครับ
ซึ่งแน่นอนแล้วครับก็เป็นผลพวงจากมวลอากาศเย็นที่ค่อยดันแนวกลุ่มฝนเนี่ยนะครับเลื่อนต่ำลงมา
ดังนั้นสิ่งที่จะเจอก็คือเรื่องของท้องฟ้าที่ค่อนข้างโปร่ง
ตอนวันแดดอาจจะร้อนซะหน่อย
นี่คือการคาดการณ์ฝนในช่วงเวลาประมาณสายวันนี้นะครับ
สังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นเน้นปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
นี่คือตอนเที่ยงนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนตกหนักไปอยู่แถวบริเวณกาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครท้องฟ้าก็จะอึมครึมอึมครึมหน่อย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับท้องฟ้าก็จะอึมครึมอีสานเหนือโล่งแล้วนะครับ
นี่คือช่วงบ่ายครับบ่ายแก่ประมาณสามโมง
จะสังเกตว่ากลุ่มฝนตกหนักจุดสีแดงเนี่ยนะครับค่อยเขยิบมาแถวบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
หลังจากนั้นนะครับคำนวณไปถึงช่วงเย็นนะครับ
จะสังเกตว่าจุดสีแดงนั้นยังคงปกคลุมอยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคกลางฝั่งตะวันตกตอนล่าง
อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกันหน่อยสถานการณ์ฝนในวันนี้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของพายุขนุนนะครับ
ฝนที่มีการปล่อยออกมาจากพายุที่เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเมื่อวานนี้แล้วก็สลายตัว
ก็ถูกลมหนาวดันลงมาอย่างรวดเร็วจึงทำให้พายุลูกนี้ไม่รุนแรงมากนัก
แต่แน่นอนแล้วครับว่าลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุเนี่ยนะครับมีการปล่อยฝนออกมา
ดังนั้นฝนนั้นจึงไปรวมเข้ากับร่องฝนที่เกาะตัวบริเวณตอนกลางประเทศไทยตรงนี้
ซึ่งเป็นจุดหลักที่เวลามีฝนเกิดที่ไหนก็ตามแต่นะครับฝนนั้นก็จะมารวมกันตรงเส้นนี้
เพราะว่าเป็นแนวปะทะกันพอดีระหว่างลมหนาวกับลมที่มาจากทะเลนะครับก็คือกระแสลมทิศตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง
น่าจับตานะครับในช่วงวันสองวันนี้จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวอีกหนึ่งหย่อมแถวบริเวณทางตอนล่างของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องครับจนกลายเป็นพายุอีกหนึ่งลูก
และคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่ผ่านลาวตอนกลางผ่านเวียดนามตอนล่าง
แล้วก็เข้าสู่เมืองไทยของเราในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่ำคืนนี้ครับเรามาติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ไปตรวจสอบกันต่อเลยนะครับสภาพอากาศในแต่ละเมืองใหญ่ทั่วทุกมุมโลก
ตอนนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
ฟิเศษหูปเป็นเลขแต่สภาพสูตรตัวเป็นกรุง